มีผู้ชายคนหนึ่งครับแต่งกายด้วยชุดทหารเรือ
แล้วบอกว่าเป็นระดับนายพลเป็นพลเรือตรีเลยนะ
อยู่กองนาวิกโยธินแต่ว่าปรากฏว่าไปเดินเรียราย
ซองผ้าป่าให้คนทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
ทหารจริงมาจับได้ว่าคนนี้เป็นทหารปลอม

ส่วนทางวัดเองบอกว่าวัดเองก็ไม่รู้นะว่า
จะมีญาติโยมเอาซองไปไล่เรียรายเงินแบบนี้นะครับ
โดยนายภัยทูลแจ้งชื้นอายุหกสิบสามปี
ชาวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ติดเครื่องหมายหลักสูตรลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก
และรีคอนเป็นนักรบรีคอน

ถูกทหารเรือและตำรวจภูทรสัตหีบ
ควบคุมตัวพร้อมของกลางรถยนต์ทะเบียน
ดชดาปปสามหนึ่งแปดศูนย์กรุงเทพมนาคม

ซองผ้าป่าสามัคคีสร้างกุฏิสงฆ์
ระบุวัดทรายทองอำเภอปากช่อง

ระบุเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินสร้าง

ของสำนักสงฆ์หลวงปู่สวง

และเงินสดที่ได้รับการเรียรายมาเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทหารเรือตัวจริง
คือพลเรือโทนพดลสุภากร
เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ

แต่งกายคล้ายเครื่องแบบทหารเรือ
และระบุว่าตัวเองเป็นยศพลเรือตรีด้วย
ออกมาเรียรายเงินในลักษณะก็คือ
ซองผ้าป่าแล้วก็มีตู้รับบริจาคด้วยนะคะ
ประชาชนบอกว่ามีข้อผิดสังเกต
เนื่องจากมีการติดเครื่องหมายผิดหลายอย่าง
เมื่อตรวจสอบก็พบว่าเป็นทหารปลอมจริง
ชาวบ้านแถวนั้นนะคะอาจจะมีญาติญาติหรือว่าเพื่อนเนี่ย
เป็นทหารเรือก็เลยอาจจะสังเกตเครื่องหมายได้

ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ไปเรียรายเงินจากแค่ประชาชนแต่ว่าไปเรียรายเงินจากทหารด้วย คือเข้าไปถึงค่ายนะครับ แล้วก็ยศที่ติดเนี่ยค่ะ
เป็นยศพลเรือตรีติดเครื่องหมายหลักสูตรลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจม

และเครื่องหมายแสดงความสามารถสงครามเรือผิวน้ำ

ก็เข้าไปในค่ายทหารเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เข้าไปเรียรายเงินจากทหารเหมือนกัน
ดังนั้นทั้งประชาชนในถิ่นทหารเรือ
แล้วก็ทั้งทหารเรือตัวจริงเขาก็เลยจับได้สิครับ
นายภัยทูลสารภาพว่าได้ไปซื้อชุดมานะครับ
ร้านขายเครื่องแบบทหารเรือในตลาด

และร่วมทำบุญจำนวนมากนะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังวัดที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างในเอกสาร
ก็ได้รับคำตอบว่าทางวัดไม่ได้รับรู้การกระทำใดของนายภัยทูลเลย
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาเรียบรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่งเครื่องแบบทหารโดยไม่มีสิทธิ์
และใช้ยศเครื่องราชอิสริยพรโดยไม่มีสิทธิ์พร้อมส่งตัวในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เขาบอกว่าถิ่นทหารเรือแล้วก็หลายคนแล้วก็รวมถึงทหารเองก็เป็นคนใจบุญไง

ก่อนหน้านี้ก็บริจาคเงินให้กับพลเรือตรีนายนี้
พลเรือตรีปลอมนายนี้ไปแล้วพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เขา ถือว่าน่าเชื่อถือนะเพราะว่าเห็นรถไหมคะรถคันที่เขาใช้เข้าไปในก่อเหตุเป็นรถเก๋งคันใหญ่เลยนะดูน่าเชื่อถือมากๆ
แต่ตัวเขาบอกว่าเขาได้เงินมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะเขาเอาไปทำบุญจริง
แต่ว่าเรื่องเครื่องแบบนี้หลอกลวงแต่เงินนี้เอาไปทำบุญจริง
แต่ไปวัดไหนไม่รู้เพราะทางวัดที่แจ้งมาเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องนะครับ